มาดูเรื่องนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้นี่ก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
วีรกรรมนี่เพียบถ้าพูดแบบนี้ต้องไม่ธรรมดา
ไปดูเปิดเอามือถือที่อยู่ในร้านขายมือถือที่เป็นตัวโชว์
ดูหนังโป๊ไม่พอหลังจากนั้นเกิดอารมณ์ก็ไปก่อเหตุ
ถ้ามองผู้หญิง ไม่พอไปก่อเหตุในโรงเรียน อืม
ก่อความวุ่นวายโอ้โหเพียบไปหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันหน่อยเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเป็นคลิปอะไรดูค่ะ
เอาให้สุด เอาให้สุดค่ะ อืม

เมื่อกี้ตอนแรกเห็นไหมไปยืนอยู่หน้าห้องเช่า
จะส่องเข้าไปผ่านดูลอดหน้าต่าง
แม้มันคงเห็นไม่ชัด

กระโดดหยงขึ้นไปกระโดดหยงขึ้นไป

ก็ไม่เห็นไงพอไม่เห็นแล้วทำไงต่อรู้ไหม

แล้วปีนขึ้นไปเลย
ปีนขึ้นไปเพื่อเพิ่มความสูงของตัวเอง

นั่นน่ะสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภออูทองที่สุพรรณบุรี
คนก่อเหตุบอกชื่อเสียงเรียมนามกันให้ถูก
นายอันนบอายุสามสิบสี่ปี

เหตุการณ์นี้สามมกราคมนะคะที่เกิดขึ้น

จังหวะที่เกิดขึ้นที่หน้าห้องเช่าของผู้หญิงคนนี้

แฟนพี่ผู้ชายเขาเข้าใจว่า

เกือบเป็นเรื่องนะคะสุดท้าย

มีผู้ชายมาแอบดูแฟนตัวเอง

นี่เหตุการณ์วันที่สามนะนี่นี่เหตุการณ์วันที่หนึ่ง

เขาเข้าไปที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง

จะรู้ใช่ไหมมันจะมีถือตั้งโชว์เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
เขาเข้าไปถึงเสร็จไปกดดูเลยค่ะ

เชิญตัวออกจากร้านไป
และวันที่สามต่อมาก็ไปก่อเหตุที่หน้าห้องเช่านั่นแหละค่ะ

มีค่ะล่าสุดพฤติกรรมไปป่วนที่งานกีฬาสีของโรงเรียน
คุณครูเนี่ยต้องรีบแจ้งให้ตำรวจมาจับกุมตัวไปดำเนินคดี

ตำรวจจับอันนบไปค่ะ ปรู้ว่าอันนบเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หน้าตาแบบนี้นะใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนชอบเสพยาบ้า
ขอเงินชาวบ้านไปทั่วพฤติการของเขาจะนั่งรถไฟไปเรื่อย
แล้วไปก่อเรื่องสุดท้ายเนี่ยมาโดนจับได้ที่อู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าก่อนถูกจับทำอะไรมาทำอะไรมาฟังอันนบจ้ะ
โรงเรียนนะ ไปดูกีฬาครับ ไปดูกีฬา ครับ เมื่อวานมึงเข้าไปโลตัสทำอะไร
เดินเข้าไปเที่ยวครับ ไปเปิดดู
ดูหนังเอ็กในโทรศัพท์ป่ะ ใช่ป่ะ แล้วเปิดดูหนังโป๊อีกแล้ว ฮะ ครับ ตอนนี้เล่นยาไปป่ะ เล่นไปกี่เม็ด เล่นครับ ไม่เดียวครับ เห็นไหม เห็นไหมเมายาอีกแล้ว เออเล่นยาไหม
ยาทั้งนั้นเลยอะเล่นไปเม็ดหนึ่งก่อเหตุมาหลายหลายเหตุการณ์เลยนั่นตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะ
เล่นไปยืนดูที่ร้านขายมือถือซะด้วยโอ้โห
ใครเป็นผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้จับได้แล้วก็ไปชี้ตัวได้นะคะ
จะได้มีเรื่องของคดีความข้อหาเพิ่มเติมหนักขึ้นอีกค่ะ